ท่านผู้ชมครับนี่ก็สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ
ในการค้นหาเด็กชายวัยสองขวบชาวพม่า ค่ะ
นะเมื่อสิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าก็ไปเล่นกับเพื่อนที่เป็นลูกของแรงงานชาวพม่า
ที่ทำงานอยู่ที่ไร่อ้อยด้วยกันนะครับที่สุพรรณบุรี
ค่ะ อ่าเพื่อนนี่ก็เป็นรุ่นเดียวกันอะเด็กหญิงวัยสามขวบอะ
โตกว่าปีเดียวนะครับน้องเนี่ยสองขวบหนึ่งเดือนเนี่ย
เด็กชายคนนี้เด็กชายซูลุยผิว นี่ถ่ายรูปกับคุณแม่ ค่ะ
เล่นเล่นกันอยู่อ้าวหายไปเลย อ๋อ
หายไปในไร่อ้อยที่สุพรรณบุรี สองร้อยกว่าไร่พื้นที่
โอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยนะกลางวันก็เป็นภาคพื้นดินลุย
กลางคืนก็ภาคอากาศตามหามีการเอาช้างไปช่วยเจ้าหน้าที่
คือแบบช่วยคือเต็มที่มากแต่ยังไม่เจอ
มาทุกฝ่ายใช่แล้วไร่อ้อยนี่สูงมากนะ
ทางผู้ที่เขาเป็นเจ้าของไร่อ้อยเนี่ยเขาก็บอกว่าคือจะตัดจะทำอะไร
เอาได้เลยเต็มที่ แต่ก็ต้องค่อยทำ
เพราะว่าถ้าจะใช้รถแบบรถหนักเครื่องมือหนักเข้าไปเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเด็กอยู่ตรงไหนอยู่ตรงจุดไหน
ก็ต้องค่อยค่อยหากันช้างก็ต้องค่อยเดิน
ค่อยเดินเนี่ยเห็นไหมฮะค่อยขยายพื้นที่ในการหาไปเรื่อยนะครับ
พื้นที่ที่หายไปเป็นไร่อ้อยในพื้นที่หมู่เก้าตะบนสระพังลานอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เป็นวันที่แปดนะถ้านับวันนะครับ
เหตุการณ์ที่น้องหายไปเนี่ยหายตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัครทุกหน่วยเลย
ลิคอปเตอร์ด้วยช้างด้วยนะครับยังคงสำรวจนะครับ
หากันทั้งวันทั้งคืนแต่เนื่องจากไร่อ้อยมีใบอ้อยที่หนาทึบมาก
เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปข้างบนนี่ก็เห็นไม่ชัดเจนว่าข้างล่างจะเป็นยังไงมาก
จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขณะที่อีกทางหนึ่งนอกจากการค้นหานะครับ
ก็คือเรื่องของการใช้วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่พ่อแม่ญาติพี่น้อง
ของเด็กชายซูลุยผิวอายุสองขวบคนนี้จะทำได้
ก็อย่างในผิวกับนางมอแรงงานชาวพม่าพ่อกับแม่ของเด็กชายซูลุยผิว
วันนี้ก็ถวายสการะ พระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่สิบ
ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อครอบครัว ถึงแม้ว่าจะเป็นครอบครัวของชาวต่างชาติ
ชาวพม่าแต่ก็ทรงพระราชทานโรงครัวพระราชทานมานะครับ
แล้วก็ได้จุดทูบเทียนบริเวณจอมปลวกใต้ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ในไร่อ้อย
เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกของตัวเองยังมีชีวิต
ขอให้พบเจอลูกโดยเร็วถ้าเจอตัวลูกจะพาลูกชายมาจุดเทียม
จุดทูบจุดเทียนไหว้ขอบคุณและบวชอุทิศส่วนบนส่วนกุศลให้อีกครั้งหนึ่ง

สองสามีภรรยาชาวพม่าเขายอมรับว่าตั้งแต่ลูกชายหายไปในไร่อ้อยเนี่ย
เขาเครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
อย่างที่มีคนบอกว่าจะมีญาติคนอื่นพาลูกไปไหนหรือเปล่า
หรือพากลับบ้านที่พม่าไปก่อนแล้วหรือเปล่าเขายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ามาทำงานที่นี่กันแค่สามคนมากันแค่สามคนพ่อแม่ลูก
แล้วพอเกิดข่าวนี้ขึ้นนะทางครอบครัวก็เหมือนกับตำหนิมาว่า
ทำไมลูกคนเดียวเด็กคนเดียวดูแลไม่ได้เขาบอกเขาเครียดมากเลยตอนนี้
แต่ก็ขอขอบคุณคนไทยเจ้าหน้าที่ของไทยคนไทยทั้งประเทศ
ที่แสดงความมีน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวของเขาทำให้ตอนนี้เขาก็ยังคงมีขวัญกำลังใจกันอยู่
ทีนี้ทางทหารเขาก็เข้าช่วยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทั้งทหารทั้งตำรวจค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้นะว่าน้องอยู่ในไร่อ้อยหรือน้องถูกลักพาตัวไป
คือก่อนหน้านี้ก็มีบอกว่าเห็นรถคันนึงไม่ใช่รถในพื้นที่
อยู่ดีก็ขับเข้ามาในวันที่น้องหายตัวไปไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
แล้วก็มีตำหนักของร่างทรงตำหนักนึงไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
ทหารจากมณฑนทหารบกที่สิบเจ็ดรวมถึงตำรวจด้วยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งอยู่หลังไร่อ้อยอะค่ะ
คือมีกระแสข่าวลือจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าบ้านหลังนี้เป็นตำหนักของร่างทรง
และเป็นบ้านต้องสงสัยว่าอาจจะลักพาตัวเด็กแล้วก็เอาไปซ่อนอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ นางสายยาขำซ้ายอายุห้าสิบสามปี
ก็มีบ้านอยู่ในระแวกเดียวกันนะคะก็เป็นญาติเจ้าของบ้าน
บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายหายอายุหกสิบปีเป็นร่างทรงจริง
เขาก็จะทำพิธีทางศัยศาสตร์มีมนต์ดำแต่ในหายเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน ตัวเองเนี่ยก็อยู่กับสามี
ตอนนี้ไปขับรถบรรทุกอ้อยให้กับเท่าแก่ที่อำเภออูทอง
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กชายชาวพม่าคนนี้นะคะ
ก็พาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นนะก็ยังมีวัตถุมงคลมีกุมารทองสายสิน
อุปกรณ์พิธีกรรมเนี่ยยังมีอยู่แต่อยู่ในสภาพที่ไม่ได้ใช้มานานแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไร
แล้วคนที่เคยเป็นแบบร่างทรงอะไรเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วด้วย
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็นำกำลังเป็นร้อยนายเลยค่ะ
นำสุนัขกู้ภัยสามตัวของกองบินตำรวจร่วมปฏิบัติภารกิจในการค้นหาก็มีการปรับแผนนะคะ
ก็แบ่งพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานให้ชัดเจนมากขึ้น
ต่อชดเนี่ยเขาจะไปในพื้นที่ที่เข้ายากเพราะเขาชำนาญกว่า
ระหว่างการค้นหาสุนัขกู้ภัยของกองบินไปหยุดอยู่แถวแถวป่ากกด้านหลัง
ห่างจากจุดเกิดเหตุคือจุดที่หายไปประมาณกิโลหนึ่ง
ต่อชดก็เลยระดมกำลังไปค้นหาจุดต้องสงสัยจุดนี้นะคะ
แต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยของเด็กมันมีเหมือนกับมุ้งเก่าเก่าที่ชาวบ้านทิ้งไว้อะค่ะ
มีแค่นั้น พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็เลยบอกว่า
ก็ยังมีความหวังนะคะว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ น่าจะอาจดื่มน้ำจากบ่อจากต้นอ้อยประทังชีวิตได้
ก็เลยสั่งการให้นำเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำประจำอยู่ในพื้นที่ยังประจำอยู่นะคะ

คือเผื่อเจอขึ้นมาจะได้รีบส่งโรงพยาบาลเลย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องของประเด็นที่ว่าเด็กจะเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มุ่งไปทางนั้นนะฮะ
เพราะว่าจากสภาพลักษณะของพื้นที่ถ้าเด็กเสียชีวิตจริง
เจ้าหน้าที่บอกว่าจนป่านนี้วันที่แปดแล้วเนี่ยแปดวันแปดคืนแล้วเนี่ย
ต้องมีกลิ่นบ้างล่ะนะหรือว่าถ้าจะเสียอยู่ตรงจุดตรงไหนที่เป็นน้ำ
ก็ต้องมีศพลอยขึ้นมาแล้วแต่นี่ยังไม่มีสัญญาณแบบนั้น
เรื่องของช้างที่มาก็ไม่ต้องกลัวว่าช้างจะเดินไปเดินมา
จะไปเหยียบอะไรเด็กหรือเปล่าเพราะว่าทางช้างเขาก็ยกเท้าต่ำ
เขาไม่ได้ยกเท้าสูงจนแบบจะทำอันตรายอย่างนั้นได้
การตัดอ้อยก็จะค่อยตัดไม่ใช่เอารถมาไถเผื่อไปโดนเด็กอย่างนั้นนะครับ
ขณะที่ทางจังหวัดนะครับนายนิมิตรวัญชัยธนวงศ
ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้ประชุมร่วมกับชุดค้นหา
สรุปผลการทำงานที่ศูนย์ปฏิบัติการสพสะยายสม
โดยบอกว่าตอนนี้ทีมนักประดาน้ำกว่าสามสิบนายไปงมหาในบ่อน้ำห้าบ่อ
ที่เป็นจุดต้องสงสัยว่าเด็กอาจจะจมน้ำแต่ไม่พบนะฮะ
แต่เพื่อความรอบครอบเดี๋ยวจะนำเครื่องโซน่า
ซึ่งเป็นเครื่องตรวจหาวัตถุใต้น้ำไปสแกนหาในบ่อน้ำอีกครั้งหนึ่ง
เอาละเมื่อหาแล้วยังไม่เจอเนี่ยทีเนี้ย ประเด็นเรื่องถูกลักพาตัวเนี่ย ค่ะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ว่าสุพรรณบอกว่ามีผู้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
เห็นคนเดินจูงมือเด็กชายชาวพม่าไป ก็ไปสอบปากคำคนงานในไร่อ้อยไปแล้วสามสิบคน
แต่ยังไม่พบพิรุษตอนนี้ให้ตำรวจกับทหารลงพื้นที่หาข่าวอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้เรื่องเด็กชายคนนี้เด็กชายซูลุยผิว
ถ้าใครเห็นที่ไหนนะ ขอให้แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าจะมีคนลักพาตัวเด็กไปนะ
หรือพอเป็นข่าวดังแล้วอาจจะไปปล่อยทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้
พยานมีคนเดียวตอนนี้คือเด็กที่เล่นกับเด็กชายซูลุยผิวก่อนจะหายตัว
เป็นเด็กหญิงชาวพม่าอายุสามขวบซึ่งน้องก็สื่อสารกันยากมาก
เพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ได้ แล้วก็ยังเด็กมากอะ
ใช่ เดี๋ยวฟังท่านผู้ว่านะครับ
พยานเท่าที่เราคุยได้เนี่ยก็คือ มีมีคน จูงมือเด็กไปนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวน ของทางตำรวจนะครับแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของการ
ขอความร่วมมือนะครับ

ทุกแขนงนะครับแล้วก็จากสื่อออนไลน์ตลอดจน
ถึงหน่วยงานราชการ ทั้งประเทศ

เพื่อให้ ผู้ได้พบเห็นเด็กนะครับ ได้แจ้งข้อมูล

จะลักพาไป เลี้ยงดูหรือเอาไปทำอะไร อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ

ก็ต้องใช้เวลาในการที่จะให้ ค้นพบหรือว่ามีคนแจ้งว่าเด็กเจอเด็กคนนั้นคนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน
และอีกประการหนึ่งนะครับกรณีที่เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เข้ามาดำเนินการสอบสวน

เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเราจะช่วยเจ้าหน้าที่ได้อีกทางหนึ่ง
ก็คือถ้าเห็นเด็กผู้ชายลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ สองขวบนะฮะ ค่ะ
เป็นเด็กชายชาวพม่าท่านก็แจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย
แต่การหาเนี่ยยังหาเหมือนเดิมนะครับเจ้าหน้าที่จะหาทุกวันนะครับ
ทุกวันทุกคืนนะ โดยจะหาถึงตีหนึ่งของทุกคืนนะครับ
พอตีหนึ่งก็ยุติก่อนแล้วพอเช้าก็หาใหม่จนกว่าจะเจอ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่แบบตลอดต่อเนื่อง